ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแปลกที่จังหวัดพยาวกันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหชาวบ้านแถวนั้นน่ะภาวะกันหมดเวลาขับรถผ่านสุสาน
ไม่พอนะยังมีสารพระภูมิเรียงเป็นร้อยเมตรอยู่ข้างถนนอีกค่ะ
โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย ใจคอไม่ดี
ใจคอไม่ดีเลยนะคะไปที่นี่ก่อนถนนอะไรสุสาน
คุณว่าถนนนี้คุ้นไหม ที่พะเยา เฮ้ย เออ

เนี่ยเรื่องเรื่องเล่าที่เราได้ยิน
ช่างภาพที่เขามีประสบการณ์ที่ถนนแห่งนี้

ถ้าเขาไม่ดูอยู่คนที่บ้านเขาอาจจะดู

เรื่องยาวตอนนี้เขารู้แล้วคุณมาดูเรื่องดิฉันก่อน

ถนนสุสานเนี่ยตรงนี้จะมีสารพระภูมิสารเจ้าที่สารตายาย
อยู่บ้านเกษตรพัฒนานะคะช่วงระหว่างกิโลเมตรที่
ถึงแปดตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ตรงนี้เป็นที่เล่าขานของชาวบ้านที่ผ่านไป

พอขับรถผ่านตอนกลางคืนคนลุกสู้เลย

ตั้งวางเรียงราย
มีทั้งสภาพดีและแตกหักพังอยู่ข้างถนนระยะทางยาวร้อยเมตร

ใช่ไหมแล้วก็มีแบบว่าคนเอาของมาทิ้งกันเยอะแยะเลยอะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็เรียกตรงนี้ว่าถนนป่าช้าหรือซูซานโรด
ซูซานโรสเฮ้ยคุ้นเลย
สุสานรถ สุสานรถนั่นแหละ

ใช่ก็คือถนนสุสานหรือว่าถนนป่าช้า
หรือว่าสุสานสารพระภูมิเจ้าที่สารตายาย
เป็นถนนเส้นทางเดียวที่มีสารพระภูมิเยอะมากที่สุดเลยนะคุณ
ผู้สื่อข่าวของเราคู่ซีเมืองพยาว
ลงไปสอบถามชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้ว่า
คุณรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ต้องสัญจรผ่านไปผ่านมาตรงนี้
คุณนรมนพิมโสดาอายุหกสิบปี
ชาวบ้านที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านประจำเนี่ยนะ
ป้าแกก็บอกว่าไปสวนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
ขับรถผ่านตรงนี้ทุกวันเลยโดยเฉพาะช่วงกลางวัน
แต่ไปเฉพาะกลางวันเท่านั้นป้าบอกอย่างนี้
พอถึงเย็นหรือค่ำไม่กลับตรงนี้แล้วจะกลับเส้นทางอื่น
จะไม่กลับทางเดิมเพราะว่าป้าเองขนาดใช้ทุกวัน
ป้ายังภาวะเลย เพราะว่าข้างทางเนี่ยมีแต่ศาลพระภูมิจริง
คนเอามาทิ้งร้างเอาไว้แบบนี้
ส่วนอีกหนึ่งคนคุณสุทธิสารักวงอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านที่เลี้ยงวัวอยู่ใกล้แถวนี้
เขาก็ต้องเดินผ่านเส้นนี้เป็นประจำ
ก็เขารู้สึกว่าโอ้เสียววาบเหมือนกันนะ
เสียวเหมือนกันแหละเพราะว่าถนนดังกล่าวเนี่ย
ช่วงเย็นหรือกลางคืนเนี่ยมันจะมีอากาศเย็นด้วย
แล้วมันค่อนข้างมืดสังเกตว่าไฟไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคุณนะ
ทำให้เหมือนรู้สึกว่าหวาดกลัวแล้วก็หล่อนด้วย

อาจจะเข้าไปจัดการปรับภูมิทัศน์หรือว่า
เพิ่มไฟส่องสว่างให้มันมากขึ้น
น้องใบตองพูดถูกแล้วถ้าปรับภูมิทัศน์ดี

เพราะคนขับผ่านไปเขาไปขับผ่านทำไมกัน
พวกคุณสนุกกี้

เขาเคยไปตรงนี้แล้วเกิดเรื่องที่ขนลุก
วิทยุเขามันติดเอง
ตอนกลางคืนอะ จริงอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงนะ เขาขับผ่านแต่จุดประสงค์ที่เขาขับผ่านในตอนกลางคืนวันนั้น